คุณผู้ชมฮะคดีใหญ่ที่เราติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับ
หลอกขายมือถือผ่านไอจีหรือว่าผ่านโลกโซเชียล
จนทำให้น้องกล้องเด็กชายวัยสิบสี่ปีที่จังหวัดเชียงใหม่
ซึ่งไปสั่งซื้อมือถือจากผู้หญิงคนนี้
จ่ายเงินไป ห้าพัน บาทแล้วไม่ได้สินค้าไม่ได้ของเนี่ย
เส้นเลือดในสมองแตกเสียชีวิตนะฮะ
กลายเป็นประเด็นแล้วครับเพราะว่าต้องตามสืบต่อนะฮะ
ว่าตัวการใหญ่ของการหลอกขายหลบหนีไปไหน
หลังจากก่อนหน้านี้สามารถจับกลุ่มผู้หญิงสองคน
วัยสิบแปดสิบเก้าปีซึ่งถือว่าเป็นแค่ลูกสมุน
ที่จับกลุ่มคราวก่อนสองคนเป็นลูกสมุนนะฮะ
คือเป็นแค่คนที่ไปเปิดบัญชีให้นางสาวพิยดาสาวสิบเก้าคนนี้

คนนี้แหละฮะคือนางสาวพิยดาครับ
ท้ายที่สุดนะฮะจับกลุ่มตัวได้แล้วที่จังหวัดเชียงใหม่
นางสาวพิยดาทองคำพันธ์อายุสิบเก้าปีเนี่ยนะครับ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีช่อโกง
หลอกขายมือถือให้กับเหยื่อ
จากเหยื่อที่เป็นเด็กชายวัยสิบสี่คือน้องกล้องที่เสียชีวิตไปแล้ว
ยังมีคนที่ตกเป็นเหยื่อถูกหลอกจำนวนกว่า ห้าร้อย ราย
มูลค่าความเสียหายต่อรายนะรายละ สามพัน ถึง สามหมื่น บาท
วงเงินหมุนเวียนสามสิบห้าล้านบาทคุณ
ก็นี่ไงเขาถึงมีตังค์เงินสดไปซื้อรถบีเอ็ม

ใช่คุณจำได้ไหมฮะในวันที่พลตำรวจโทกรชัย
คล้ายกึ่งผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีแถลงเนี่ย
การจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการสองคนแล้วก็การออกหมายจับนางสาวพิยดาเนี่ย
ทางด้านของผู้การสมทบอกอะไรรู้ไหม
บอกว่าผมยังซื้อของเงินสดไม่ได้เลย
แต่สาวสิบเก้ารายนี้คือนางสาวพิยดาเนี่ยเอาเงินที่ไหนไปซื้อทรัพย์สินเงินสดทั้งนั้น

นะครับท้ายที่สุดคุณคือล่าสุดนางสาวพิยดาพร้อมกับทนายเนี่ย
เข้ามาที่สถานีตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานะฮะ
แล้วก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำของทางตำรวจอย่างเข้มข้นนะครับ
เบื้องต้นผู้ต้องหาคือนางสาวพิยดาให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะครับ

บอกว่าหลังจากให้ปากคำเสร็จแล้วจะออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ

เพราะตำรวจต้องควบคุมตัวต่อไงคุณนะ
เขาบอกว่าเนี่ยการเข้ามาพบตำรวจครั้งนี้นะฮะ
เข้ามาพบตามหมายจับจะเรียกว่าการมามอบตัวหรือไม่

ใช่ค่ะคือตำรวจบอกว่าถ้าสมมุติเกิดมีหมายเรียก
อันนี้เรียกมามอบตัวได้ แต่อันนี้มีหมายจับแล้วเราก็ต้องจับครับ
ใช่ฮะซึ่งพลตำรวจตรีพิเชษจีรนันตสิน
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
ก็บอกว่าอันนี้ตามคำอธิบายแล้ว
อาจจะไม่ได้เรียกว่ามามอบตัวด้วยตัวเองด้วยซ้ำนะครับ
และหลังจากสอบปากคำก็จะมีการควบคุมตัวนางสาวพิยดาเนี่ย
แถลงข่าวที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคห้า
ในช่วงบ่ายวันนี้เพราะคดีนี้นะคุณเป็นคดีละเอียดอ่อน
เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ
รวมถึงทั้งนายกรัฐมนตรีแล้วก็พบตรให้ความสำคัญ
ในการเอาตัวคนผิดมาเข้าสู่ขบวนการตามกฎหมายให้ได้นะฮะ
ฟังเสียงของผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่หน่อยฮะ
ก็ได้รับความร่วมมือจากกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคห้า
แล้วก็สทบกสี่นะครับ
จนเขายอมยอมที่จะมาปรากฏตัวนะครับ
กระบวนการเราเมื่อเมื่อปรากฏตัวแล้วเป็นบุคคลที่มีหมายจับ
เราก็ต้องจับกลุ่มตามตามกระบวนการตามขั้นตอน
แล้วเนี่ยกรณีที่มีหมายจับนะครับ
ถ้ามอบตัวเนี่ยเราจะใช้กรณีที่มีหมายเรียกแล้วมาพบ

ถ้าเจ้าที่ตรวจพบเจอบุคคลตามหมายจับ
ก็ต้องมีการจับกลุ่มตามหมายก่อน นี่แหละฮะ
คุณผู้ชมฮะตำรวจก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำนะ
พร้อมทั้งแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือตามขั้นตอน
ก่อนจะคุมตัวส่งไปที่สพนาหวาย
ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่แล้วก็เจ้าของหมายจับครั้งนี้นะฮะ
แม้ว่าเธอจะเข้าพบกับตำรวจที่สถานีตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่

ทีนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบเรื่องของทรัพย์สิน
ทรัพย์สินต่างนานาคุณรถหรูป้ายแดงบ้าน
กระเป๋าเสื้อผ้าอะไรแบรนด์เนมทั้งหลายทั้งแหล่
ตำรวจจะต้องสอบปากคำแล้วก็มีการประสาน
ทางตำรวจไซเบอร์มาสอบสวนดำเนินคดีเพิ่มเติมด้วยนะครับ

ในเบื้องต้นนางสาวพิยดา เธอปฏิเสธ

แล้วก็ยืนยันด้วยว่าไม่ใช่คนกระทำผิด
ไม่เคยคุยไม่เคยหลอกขายโทรศัพท์ให้กับเด็กชายวัย๑๔

เธอบอกว่าเธอไม่ได้ติดต่อไม่ได้หลอกขายน้องกล้องเลย
ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าไม่ได้รู้จักกับผู้ต้องหา
ที่เป็นผู้หญิงสองคนสิบแปดกับสิบเก้า
ที่ถูกจับกลุ่มไปก่อนหน้านี้ไม่ได้จ้างให้เปิดบัญชีด้วย
แต่ตัวเธอน่ะเป็นแม่ค้าออนไลน์จริง
เคยขายโทรศัพท์มือถือมือสองมาก่อน
แล้วก็หยุดขายตั้งแต่ปีที่แล้ว
สินทุกอย่างที่เธอได้มาได้มาจากการขายออนไลน์ทั้งนั้น
คือได้มาจากการขายออนไลน์แต่ไม่ได้ไปหลอกลวงไม่ได้ไปโกงใคร
นี่คือคำให้การของเธอในเบื้องต้นนี้นะครับ
ทีนี้ก็ต้องสอบปากคำเข้มข้นกันต่อแล้วครับ
สำหรับทรัพย์สินของนางสาวพิยดานั้นนะฮะ
ทางสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน
ก็มีคำสั่งยึดทรัพย์ของนางสาวพิยดากับพวก
ซึ่งมีพฤติการแห่งการกระทำความผิดกับการช่อกงประชาชน
รวมแล้ว สิบ รายการนะที่ยึดนะคุณ
แก่เงินสดเงินในบัญชีเงินฝากธนาคาร
โทรศัพท์เคลื่อนที่ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างเป็นต้นนะครับ
รวมราคาประเมินทั้งสิ้นประมาณกว่า เจ็ดล้านเก้าแสนบาท

และในปัจจุบันอยู่ระหว่างการตรวจสอบเส้นทางการเงิน

และผู้เกี่ยวข้องที่มีความสัมพันธ์เพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ
อันนี้เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะฮะ
ผู้การจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการเปิดเผยออกมา
ท้ายที่สุดก็ควบคุมตัวเอาไว้แล้วนะครับ
แล้วก็บอกว่าตัวของนางสาวพิยดาเนี่ย
นอกจากหมายจับของสพนาหวายที่เชียงใหม่แล้ว
ยังมีหมายจับคดีอื่นอีกพอสมควร

ดังนั้นก็ต้องให้เป็นไปตามขั้นตอนแล้วฮะ
หมายจับที่ไหนอย่างไรบ้าง

แล้วก็ต้องมีการสอบสวนขยายผลผู้ร่วมขบวนการอีก
เพราะนักข่าวก็จี้ถามท่านผู้การจังหวัด

จากตัวการใหญ่หรือว่าตัวบอสใหญ่

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ขอใช้เวลาในการสอบสวนขยายผลก่อนนะฮะ
ใช่ค่ะรวมถึงเรื่องของคนที่รับไปเปิดบัญชี
แล้วบอกว่าได้ตังค์แปดพันบาทจากการไปเปิดบัญชี
แล้วก็มาหลอกเหยื่อผู้เสียหายให้โอนเงิน
สุดท้ายเงินก็จะไปรวมอยู่ที่นางสาวพิยดานี่แหละค่ะ

ก็นี่แหละฮะไปไหนไม่รอดอยู่ดีนะ

ให้ผู้เสียหายคือมาลงข้อมูลกัน
แล้วก็เดี๋ยวไปแจ้งตำรวจด้วยนะคะ